แต่แหมคุณผู้ชมค่ะเรื่องของการทำบุญ
เป็นเรื่องที่เราไม่ควรพลาด
เรื่องของการทำงานเรื่องของการสร้างรายได้ก็ไม่ควรพลาดเหมือนกัน
เห็นคุณชนะเนี่ยเข็นทีวีเก่า

ดิฉันจะพาไปตลอดพารวย
วิธีที่พารวยนะหลากหลายวิธี
แต่วันนี้จะพาคุณผู้ชมพาคุณชนะคุณใบตองเนี่ย

มันยากนะคุณเวลาทอผ้าต้องทำอย่างนี้
คุณ โอ้โหนี่ทอผ้าหรือขี่มอไซค์
สมัยโบราณที่มีกี่ใหญ่ไง
เวลาสอดก็ โอ้โห

คุณทำท่าเกือบถูกแล้วแต่ดิฉันจะบอกว่า
ที่ที่ฉันพาไปดูนะมีกี่ขนาดพกพาเล็ก
ย่อส่วนออกมาให้คุณพกพาไปทำที่ไหนก็ได้
สร้างรายได้เป็นจริงเป็นจังก็ได้
ถ้านึกไม่ออกไปดูกันเลยในตลอดพารวย
ช่วงตลอดพารวยวันนี้นะคะ ก็เป็นอีกตอนหนึ่งที่น่าสนใจมากๆค่ะ ที่จะช่วยทำให้คุณผู้ชมนั้นเกิดแรงบันดาลใจ แล้วก็ได้โอกาสในการสร้างอาชีพสร้างรายได้ด้วยการทอผ้าค่ะ
หลายคนคงสงสัยใช่ไหมคะว่าการทอผ้าเนี่ยจะสามารถทำเงินสร้างรายได้ได้อย่างไรในยุคนี้
แต่บอกเลยนะคะว่าที่ปายวีเวอร์แห่งนี้นะคะ จะสอนให้เรารู้จักการทอผ้าที่สวยเก๋มีเอกลักษณ์ เป็นชิ้นงานที่เกิดจากความรักความภูมิใจเป็นผลงานชิ้นเดียวในโลก
สนใจแล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องรอช้าไปพบกับครูผู้สอนกันเลยค่ะ
และตอนนี้ค่ะนิวก็มาพบกับครูอ๋อวาทินีชวดิตแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
เข้ามาเนี่ยก็ตื่นตาตื่นใจกับบรรยากาศของห้องเรียนแล้วค่ะครูอ๋อ วันนี้ครูอ๋อจะสอนนิวทำอะไรคะ
อ่าวันนี้เราจะสอนทอผ้าด้วยกี่พกพา ทำไมถึงเรียกว่ากี่พกพาเพราะเป็นกี่ทอผ้าที่เราพกไปไหนก็ได้
เหมือนย่อส่วนแล้วก็ได้แรงบันดาลใจมาจากกี่ทอผ้าขนาดใหญ่ที่คุณตาคุณยายเราใช้ทอผ้าจ
ริง ๆ อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ พวกด้าย ใช่ค่ะ คือจริงๆ งานของ Pai Weaver จะเน้นที่ความหลากหลายของวัสดุอะค่ะ ค่ะ
โอเคเราได้เห็นเรื่องของวัสดุก็คือด้ายที่จะมาทำแล้วทำอะไรกันดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ เริ่มต้นนะคะเวลาทอผ้าบนกี่ต้องขึงเส้นด้ายยืนก่อน
แต่พูดถึงเรื่องของการทอผ้ามันเกี่ยวข้องกับชีวิตของครูอ๋อยังไงคะ
จริงก็ผูกพันแล้วก็คุ้นเคยกับการทอผ้ามาตั้งแต่เด็กนะคะ
เพราะว่าจริงคุณยายเป็นช่างทอผ้า
ที่ปายจะมีชาวเขาเยอะ ก็จะเห็นคนกะเหรี่ยงเนี่ยเขาทอผ้าแบบกี่เอว
ก็ฝึกก็ชอบก็รู้สึกมีความสุขกับการทอผ้า
พอถึงตอนสุดท้ายเราก็ต้องมามัดเอาไว้นะคะ
และแล้วเราก็ได้เส้นด้ายยีนที่พร้อมทอแล้วค่ะ
เรามีเส้นได้ยืนแล้ว แล้วก็ต้องมีเส้นได้พุ่งนะคะ
เพราะว่าการทอผ้าคือการขัดสารกันของเส้นได้สองกลุ่ม
เราหมุนสันนี้ขึ้นก่อน เราใช้ไม้เนี่ ฟืบ
สอดเข้าไปตรงนี้ เอาลงมา แล้วก็ยกขึ้นตั้ง
เสร็จแล้วเราวางไม้แบนลงมา อืม เอ้ยดี
เสร็จแล้วก็หมุนอีก สันหนึ่งขึ้น อีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็สอดกระสวยกลับ ไป กลับ ไป
แค่นี้เลย ค่ะแค่นี้เลย

นิวเองก็อยากรู้แล้วก็อยากจะให้คุณผู้ชมได้รู้ด้วยว่า
การทอผ้ามันจะสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้เราได้อย่างไร
ในยุคแบบเทคโนโลยีอะค่ะครูอ๋อ
ทอผ้าพกพาของ Pai Weaver เนี่ย
จะเน้นแบบทันสมัยเป็น Modern Weaving
เพื่อให้มีความแตกต่าง
อ๋อก็เลยคิดว่าการทอผ้าแบบ Modern Weaving
ซึ่งสามารถใช้เศษไหมเศษได้
แล้วก็เป็นการทอที่ตามใจผู้ทอเป็นชิ้นเดียวในโลกเป็นชิ้นเดียวในโลก
เรื่องของงานฝีมือหรืองานคราฟนั้น
มูลค่าราคาของแต่ละชิ้นก็จะสูงกว่างานทั่วไปแน่นอนล่ะค่ะ
เพราะถือว่าเป็นผลงานที่มีเพียงชิ้นเดียวในโลก
เพราะฉะนั้นนะคะการลงทุนเรียนคลาสทอผ้าแบบนี้
ครั้งเดียวจ่าย สามพันห้าร้อย บาท
แต่เราจะได้อุปกรณ์ทอผ้าอย่างกี่พกพากลับบ้านไปทำด้วยค่ะ
ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับการฝึกฝน

ขึ้นอยู่กับความขยันของเราแล้วล่ะค่ะ
ถ้าเราพัฒนางานให้สวยเก๋ไก่ถูกใจตลาดได้มากเท่าไหร่
ก็ยิ่งทำให้ผลงานของเรามีราคาแพงยิ่งขึ้นไปอีกด้วย
ส่วนผ้าที่ทอนี้นะคะก็สามารถนำไปทำอะไรได้หลากหลายรูปแบบเลยค่ะ
อย่างเช่นทำกระเป๋าย่ามกรอบรูปหรือแม้แต่โคมไฟ
เรียกได้ว่ามีไอเดียบันเจิดเท่าไหร่ก็ทำได้ตามที่เราชอบเลยล่ะค่ะ
สนนราคาของแต่ละชิ้นนั้นก็เริ่มต้นจากหลักพันปลายๆจนไปถึงเกือบเกือบหมื่นนู่นเลยนะคะ
เราจะใส่ผู้แล้วค่ะเราสามารถเลือกใหม่อะไรก็ได้นะคะ
พูดแบบนี้ไม่เวอร์เกินไปหรอกค่ะเพราะลูกศิษย์ครูออกหลายคนก็ทำมาได้แล้วด้วยนะคะ

ถ้ายิ่งใจรักด้วยเท่าไหร่นะคะ
ฟันทงเลยว่างานนี้รวยแน่นอนค่ะ
อาชีพการทอผ้าเนี่ยมันสามารถต่อยอด
หรือว่ามันยังมีตลาดรองรับมากน้อยแค่ไหนคะ
คิดว่างานคราฟของของบ้านเราอะค่ะยังไปได้อีกไกลนะคะ
แล้วก็มีการออกแบบดีไซน์ที่แบบมีความทันสมัย
และเหมาะกับคนรุ่นใหม่กับยุคปัจจุบันมากขึ้น
นะคะ ลองผ้ายืดเนาะ

ครูอ๋อค่ะทำมาหลายปีแบบนี้
ครูอ๋อภูมิใจยังไงกับอาชีพนี้บ้างคะ?
สิ่งที่ภูมิใจมากๆคือทำให้คนมีความรู้สึก
ว่าการทอผ้าเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยาก
แบบไหนเวลาไหน

ซึ่งเป็นดั้งเดิมของปลายวีเวอร์อยู่นะคะ
ทอผ้ากี่เอว แล้วก็ทอผ้ากี่พกพา
ซึ่งตัวนี้แหละค่ะที่ได้รับความนิยม

ค่ะ ในปลาย weaver ค่ะ
คุณผู้ชมคะถือว่าเป็นการใช้เวลาว่างที่คุ้มค่ามากเลยนะคะ
สำหรับการทอผ้าหรือว่างานคราฟต์งานฝีมือแบบนี้นะคะ
นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานนะ
ที่ทั้งช่วยให้เราผ่อนคลายความเครียด

ถ้าทำหมดทั้งแผงออกมาเป็นแบบนี้
หลักพันนะคะคุณผู้ชม
สุดท้ายนี้ครูอ๋ออยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่ชมตลอดข่าวอยู่คะ
ค่ะก็อยากจะบอกว่าเวลาที่ทำอะไรอะค่ะ
ก็เราอยากให้ทำด้วยความสุข

ค่ะอย่างที่บอกทุกๆอย่างก็ตามมาเองค่ะ
วันนี้ขอบคุณครูอ๋อวาทินีชาวริตมากนะคะ

ไปอวดคุณชนะคุณใบตองนี่เป็นไงคะ
ส่วนใครที่สนใจนะคะเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ในแฟนเพจตลอดข่าวค่ะ

นี่ของจริงที่ไปเรียนมา

ทึ่งนะคะแล้วก็เห็น มีหลายลวดลายนะคุณ
มันไม่ได้มีแค่เหมือนแบบเราทอไปแบบเดียวทั้งผืนใช่ไหม

ถูกต้องค่ะก็ขึ้นอยู่กับวัสดุที่เราอยากจะเลือกใช้
จริงนะคุณผู้ชมเสื้อยืดเนี่ยเสื้อยืดคุณชนะเนี่ย
ยืดย้วยที่เราไม่ใช้แล้วเนี่ยก็เอามาทำเป็นเส้นได้ได้ โอ้ที่บ้านผมมีเยอะเลยย้วยๆเนี่ย ก็คือทุกวัสดุ
ที่เป็นเนื้อผ้าเป็นเส้นได้เป็นไหมพรมคือได้หมดเลยถ้าเป็นเสื้อเก่าๆเป็นผ้าเก่าๆหรือว่าเป็นพวกผ้าพันคอ บางๆ ก็มาตัดตัดตัดเป็นริ้ว เรามาเพิ่มมูลค่า เอามาเป็นวัสดุที่สำคัญคือเราต้องมี ปกติเสื้อเก่า ผ้าคีริ้วอย่างเดียวนะ นี่ไง
อุปกรณ์ที่พร้อมอย่างกี่เนี่ยเห็นไหมคะ
ขนาดแค่ประมาณฟุตกว่าเอง

เราโชว์ไงแอบโชว์ในเฟซบุ๊คเป็นยังไง
คนมาชอบอยากได้ขายเป็นรายได้ได้อีกช่องทางหนึ่ง
อันนี้ต้องบอกนะว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นงานอดิเรกก็จริง
แต่มันสร้างรายได้จริงจังมาแล้วหลายคนเลยคุณผู้ชม

อย่างที่บอกไปนะเข้าไปดูได้ในเฟซบุ๊กของครูอ๋อนะคะ
ปายวีเวอร์นะคะเข้าไป search ไปค้นหาเลย

แต่ว่าก็มีอีกหลายสถาบันที่เขาก็สอนด้วยเหมือนกัน
แต่ก็บอกคุณผู้ชมแล้วกันว่านี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งโอกาส
ในการสร้างอาชีพสร้างรายได้ที่ตลอดพารวยนำมาแนะนำกันในวันนี้
ง่ายมากเลยเดี๋ยวนี้คือเราจะหารายได้เสริมเนี่ย
แค่ปลายนิ้วเท่านั้นเองคุณผู้ชมค่ะ